เปิดโปงพฤติกรรมนักฉวยโอกาส
จับจองถนนสาธารณะเพื่อรีดเงินค่าที่จอดรถ

เดี๋ยว มีปัญหามาเรามันซวย ได้
มันจะมีปัญหากับใครครับ
รายได้เข้ากระเป๋าตัวเองโดยไม่ต้องลงทุน

มันไม่เกี่ยวพี่ ใครทางใครทางมัน
อ้าวแล้วแล้วถ้าผมจะเก็บผมจะต้องไปแบ่งใครอะ

ไปเสือมานู่น ติดตามได้ในไทยรัฐนิวโชว์